ยันเช้าวันนี้ก็ยังไม่เจอนะคะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำก็
เตรียมตัวที่จะปฏิบัติภารกิจ

นะคะนายตั้งหัวใช้วัยหกสิบห้าปี
อ่างเก็บน้ำคลองศรียัดที่เขาตะแบก
ในตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสองโมงนะคะ
มีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครเนี่ย
ไปเที่ยวล่องเรือในอ่างเก็บน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยนั่งเรือยนของนายประคองบุญเลี้ยงข้ามไปเกาะกลางน้ำ
แต่มันเกิดอุบัติเหตุเรือล่มกลางทางค่ะ
มีผู้รอดชีวิตทั้งหมดเก้าคนที่ว่ายน้ำทุลักทุเลขึ้นฝั่งมาได้
มีผู้สูญหายสามคน

สวัสดีครับ

นะฮะเราก็ถามชาวบ้าน

เข้าตีเมืองจันทบูรณ์ก็คือจันทบุรีในปัจจุบันนี่แหละ

ก็เป็นพื้นที่มาตั้งค่ายพักแรม
ที่บ้านท่าคานตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ในอดีตเนี่ยเขาเล่าต่อกันมาบอกว่าตอนนั้นที่มาตั้งค่ายกันอยู่เนี่ย
เกิดไข้ป่าระบาดเจ้าพ่อเขากาเนี่ยทหารเอกของพระเจ้าตากศิลป์เนี่ย
ท่านเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนทหารก็ฝังศพเอาไว้
หลังจากนั้นมีโครงการของชลประธานมาสร้างอ่างเก็บน้ำ
ก็ทำพิธีอันเชิญเจ้าพ่อเขากามาตั้งศาลอยู่ที่สรรเขื่อน
ชาวบ้านบอกว่ากว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยต้องทำพิธีกันหลายอย่างนะฮะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผู้มาเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้
เขื่อนเกิดขึ้นเขาก็ปิดทางเส้นนี้ใช่ไหม
เขาก็ให้เปิดทางทางนู้นอ้อมตีนเขาลูกนั้น
ตีนเขานู้นไปนู่นแล้วก็ พอดีปีไหนน้ำน้อย
เขาก็ผ่านผ่านกันเองอะนะ ผ่านกันเองคือว่าเป็นทางรัฐอะ
นักท่องเที่ยวบางทีเขาก็เคยบางทีหน้าแรงเข้ามาเองเนี่ย
เขาเคยผ่านอย่างนี้เขาเคยผ่านได้
ก็เหมือน เหตุที่เกิดเนี่ยเขาอาจจะเคยผ่านช่วงแรงอะ
ที่ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าเกียบฉะเชิงเศร้า
ช่วงหน้าแรงท่านไปได้ช่วงหน้าฝนหน้าน้ำเยอะเนี่ยท่านอย่าเพิ่งไป ใช่
เพราะว่าอันตรายนะครับสิบสองปีที่ผ่านมาเสียชีวิตสิบสองศพนะครับ
ล่าสุดก็คือปีนี้นี่แหละปลายปีเนี่ย
เมื่อวานสองวันนี้ก็อีกสอง นะฮะ ค่ะ อืมอะก็ขอให้ตามเจอร่างกันเร็วๆแล้วกันนะคะ